แต่อีกเหตุหนึ่งก็เป็นเหตุอุกอาจเหมือนกันนะครับ
เป็นเหตุที่สาวโรงงานคนหนึ่งทะเลาะกับแฟนนุ่ม

หนีออกมายืนอยู่ข้างทาง
แล้วตรงนั้นฝนมันตกเธอก็ไปไหนไม่ได้
ปรากฏว่ามาเจอคนร้ายในคราบพลเมืองดีด้วยคุณนะ
คนร้ายในคราบพลเมืองดีเนี่ยนะฮะ
ทำทีทำท่ามาช่วยเหลือเธอ

ใช่ไหมเอาไปติดตามข่าวนี้กันนะครับ

มึงเป็นไงฮะ บอลบอลบอล บอล ไปครับ
ก่อนจะมาเป็นคลิปนี้มันเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับว่า
ผู้หญิงสาวโรงงานจังหวัดชมบุรีทะเลาะกับแฟนนุ่ม
แล้วเธอก็หนีออกมาจากบ้านคือไม่อยากทะเลาะกันแล้ว
และทีนี้มาติดอยู่กลางทางคือฝนตกครับ
มาเจอคนร้ายในคาบพลเมืองดีอาสาจะไปส่งที่โรงแรมนะฮะ
ก่อนที่คนร้ายคนนี้นะคุณนะ
พอมาส่งแล้วใช่ไหมก็กลับออกไปจากโรงแรม
ให้ผู้หญิงพักอาศัยอยู่ในโรงแรมจนตายใจ
สักพักคนร้ายย้อนกลับมาที่โรงแรม
มาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก

ขอผู้หญิงบอกว่าเออขอเข้าพักหน่อยนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ฝนตกและยังกลับบ้านไม่ได้

ผู้หญิงก็เลยบอกอุ๊ยยังไงดีล่ะ

ฝ่ายผู้หญิงให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกแบบนี้
บอกว่าตอนที่ผู้ชายคนนี้เขามาเคาะประตู

แล้วก็เอาผ้าขนหนูให้เช็ดหัวเช็ดเหอ

แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็นั่งอยู่ในห้อง
ตัวเธอก็ทำใจดีสู้เสือนะ

ซึ่งออกค่าใช้จ่ายค่าห้องพักในโรงแรมตรงนี้
ในพื้นที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
ให้แปดร้อยบาทนะครับ

ผู้ชายคนนี้ออกไปแล้วแล้วก็กลับมาใหม่นะครับ

แต่ตอนนี้เริ่มไม่น่าไว้ใจแล้ว
แต่มันเปิดประตูให้เขาเข้ามานั่งแล้ว

เธอก็ไม่กล้าอะไรเธอก็ไปอยู่ในห้องน้ำนาน

เดินออกมามานั่งอยู่ขอบเตียง
ผู้ชายคนนี้นอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนเตียง

แต่ในจังหวะนั้นเธอมีสตินะคุณ
เธอเนี่ยเอามือถือเธอเนี่ย
แอบกดส่งพิกัดที่เธออยู่

หลังจากนั้นพี่สะพ้ายและแฟนนุ่ม

ก็เลยเกิดเป็นคลิปแบบเมื่อสักครู่นี้

เธอวิ่งพลวดออกไปนอกประตูเลย

ปรากฏว่าคนร้ายทำไมรู้ไหมคุณ
อยู่นะวิ่งตามแฟนนุ่มของเธอไป
และไปทำร้ายแฟนนุ่มของเธอ
ชักปืนขึ้นมายิงแฟนนุ่มของเธอ

โดยแฟนนุ่มของเธอถูกยิงเข้าโครงซ้าย

แล้วก็ตัวคนร้ายก็ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัด
ตามที่เห็นในคลิประทึกนี้เลยนะคุณ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้บาดเจ็บ
เอามาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลนะครับ
ก็จะมีภาพอาการบาดเจ็บของฝ่ายชายนะฮะ
เพราะว่าถูกยิงแล้วก็หลังจากถูกยิงฮะ
ก็ถูกรุมกระทืบอีกนะครับ
คดีนี้ตำรวจก็รับเป็นคดีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งตำรวจสพนขามเนี่ย
ก็มีการส่งชุดสืบออกตามเลย
ไปตามเบาะแสคนร้าย

จากกล้องวงจรปิดค่ะแล้วก็ตามล่าตัวมา
ทีนี้ไปสอบปากคำพยาน

ก็ต้องเอาทั้งหมดมาประกอบสำนวนนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่

แล้วก็อาจจะรู้เส้นทางเป็นอย่างดี
ตำรวจเราก็ถามตำรวจแหละว่าเอ๊ะตำรวจคะแล้วเรื่องนี้จะยังไงต่อ

แต่คิดว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายคนก่อเหตุ
มาดำเนินคดีในเร็วนี้นะคะ

ก็มีบาดแผลอันนี้ตรงที่ถูกยิงนะชายโครงซ้ายนะครับ
แล้วก็ตรงที่หลังหูนะคุณ
มีลักษณะแบบโอ้โหเป็นแผลแตกยาว

นี่คุณร่างกายเขายังไม่สมบูรณ์ดีนะ
แต่เขาอยากให้ตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวเนี่ย
คนร้ายในคราบที่เป็นพลเมืองดี

เราบอกไปแล้วใช่ไหมว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะ
คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา

ก็ต้องให้ตำรวจทำงานตามต่อแล้วฮะ